เด็กช่างทั้งตีกันยิงกันจนมีคนตายนะฮะคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์นี้เราก็เพิ่งได้คลิปวงจรปิดมาเหมือนกัน
เห็นถึงเหตุการณ์อุกอาจเลยนะฮะกระทำต่อหน้าชาวบ้านแถวนั้นเลย
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปตอนจังหวะที่แม่ของเด็กช่างที่เสียชีวิตไปถึงที่เกิดเหตุ
พ่อแม่เสียใจขนาดไหนฮะไปดูกันครับ
ลูกไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าหนูรับรู้ได้นะพูดแม่รักหนูสุดหัวใจเลย มันเกิดเป็นลูกมันเกิดเป็นไม่เอาไม่เอา โอ้โหคุณผู้ชมฮะหัวอกแม่นะตะโกนลูกจ๋าลูกจ๋าแม่รักลูกสุดหัวใจแบบนี้นะ
แต่ลูกเนี่ยกลายเป็นร่างที่ไร้วิญญาณแล้วนะนะครับเพราะว่าลูกเสียชีวิตอยู่เลยนะฮะ
มันเกิดเหตุการณ์อุกอาจขึ้นนะครับเพราะว่ามีเหตุยิงกันในซอยประนองสองเขตดุสิตกรุงเทพนะครับ
จนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน คนที่เสียชีวิตอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้นเอง ถูกยิงเข้าบริเวณหน้าอกนะครับ
นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดในชุดนักศึกษาฮะสอบถามทราบว่าเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคดุสิตชั้นปีที่สองนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้ติดตามผู้ปกครองของผู้เสียชีวิตมายังจุดเกิดเหตุแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
แม่เห็นร่างลูกชายถึงกับเข่าสุดเป็นลมแล้วก็ร้องไห้คร่ำครวญการสูญเสียลูกที่เป็นแก้วตาดวงใจอย่างกระทันหัน
อย่างที่แม่บอกแม่รักลูกสุดหัวใจนะครับ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพก็ต้องช่วยการปลอบประโลมแล้วก็ปฐมพยาบาลด้วย
ขณะที่พ่อของเด็กที่เสียชีวิตบอกว่าไม่รู้ว่าก่อนเลยว่าลูกมีปัญหาอะไร
แต่เคยคิดจะไม่ให้เรียนที่นี่
เพราะรู้ว่าเด็กมีปัญหาตีกันบ่อย
แต่คิดไม่ถึงว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัวของตนเอง
และตนก็มีลูกอยู่คนเดียวด้วยนะครับ
ก็จะมาเรียนเขาบอกครับพ่อไหม ก็ มาก็หวัดดีออกจากบ้านหวัดดีพ่อแม่รักพ่อรักแม่ครับ ก็ ก็ไม่ได้เกเรอะไรหรอกครับผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะ ปกติเขาเรียนดี
เกิดกับลูกผมครับ ก่อนอันนี้ลูกเคยมาปรึกษาไหมคะเพราะว่าเขาเคยมีปัญหา ผมก็ไม่ค่อยได้ถามเขาแหละให้เขาใช้ชีวิตเขาเองครับ

เขาเคยบอกว่าเขาเคยโดนใครทำร้ายไหมเขาจะดักทำร้ายเลย

เห็นคุณพ่อบอกว่าตอนแรกเราจะให้ออกจากโรงเรียนเหรอพ่อ
ก็คือถ้าเรียนโรงเรียนนี้มันเด็กมันตีกันนะ
ผมก็เป็นห่วงเพราะว่ามีลูกคนเดียวครับ
พ่อเคยเป็นห่วงนะฮะเคยไม่อยากให้ลูกเรียนที่นี่แล้ว
แต่สุดท้ายอยู่ลูกก็ถูกฆ่านะครับ
คุณผู้ชมฮะขณะที่เพื่อนผู้ตายบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นชายมาด้วยกันสี่คน
ไม่ทราบการแต่งกายขี่รถจักรยานยนต์มาสองคันไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ใช้อาวุธปืนยิงแล้วก็ขับหลบหนีไปทางถนนพระราม
คุณผู้ชมฮะนี่ล่าสุดตำรวจได้กล้องวงจรปิดมาแล้วนะครับ
เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในซอยประนองสองคุณดูสิ
กลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งไล่ตามผู้ตาย
และหลังจากนั้นก็ก่อเหตุยิงจนผู้ตายล้มลงเสียชีวิต
ผู้ก่อเหตุยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วก็พยายามขี่กันหลบหนี
เห็นเหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากนะครับ

ฮะวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพได้
นี่ช่วงการหลบหนีนะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุมาด้วยกันสี่คนสองคันใช่ไหม
ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายนะฮะ
เพราะว่าได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว
แล้วก็ต้องสอบปากคำทางทั้งเพื่อนของคนตาย

ไม่รู้ว่าคนตายเนี่ยมีเรื่องบาดหมางใจอะไรกับคู่อริหรือเปล่านะครับ
แต่เป็นนั้นว่าอันนี้เป็นเหตุอุกอาจที่เพิ่งจะเกิดขึ้น
ดังนั้นเดี๋ยวรอให้ตำรวจทำงานก่อนนะครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์ยิงกันแบบนี้

ตีกันแบบนี้เราเสนอบ่อยนะในช่วงนี้นะฮะ